พูดถึงเรื่องของสงกรานแล้วไปดูที่เรื่องของอาหารการกินกันหน่อยนะฮะ
ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาเหมือนเป็นการปรามแหละ
พ่อค้าแม่ค้าอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคานะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินตัวโดยสารเป็นอุปกรณ์การเล่นสงครานก็ตามที
ถ้าเจอมีโทษทั้งจำและปรับนะคุณผู้ชม
สั่งการให้กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดเลย
ไปตรวจสอบติดตามเรื่องของราคาสินค้าช่วงของสงกรานอย่างใกล้ชิด
ซึ่งเป็นช่วงที่คนจะเดินทางออกต่างจังหวัดเยอะนะ
กลับภูมิลำเนาเดินทางไปเที่ยวก็ตามที
เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสปรับขึ้นราคา
แล้วก็เอาเปรียบประชาชนในช่วงนี้ครับ
สำหรับพื้นที่ที่เน้นก็คือสถานีขนส่งทุกแห่งนะครับ
สถานีรถไฟท่าอากาศยานรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างที่คนไปเยอะ
เดี๋ยวเห็นว่าคนไปเยอะเอาขึ้นราคาซะหน่อยหมายถึงว่าใครไปปุ๊บ
เอาตีหัวแตกเลยจ่ายเงินแบบแพงไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะฮะ
เพราะว่าสถานที่เหล่านี้มีโอกาสที่เกิดปัญหาขึ้น
เพราะว่ามีคนไปใช้บริการเยอะบางทีคนรีบร้อนก็ไม่ได้ถามเรื่องของเรา
คงราคาก็จ่ายก็สั่งกันไปก็จ่ายแพงกันไปก็มีนะครับนอกจากนี้เนี่ย
ขอให้ตรวจสอบเรื่องของการจำหน่ายน้ำมันของสถานีบริการน้ำมัน
ไปตรวจสอบความถูกต้องของหัวใจซิว่าปริมาณมันเต็มลิตรหรือเปล่า
เดี๋ยวแอบไปปัดเศษขึ้นเศษลงยังไงหรือเปล่าเป็นธรรมกับผู้ใช้บริการหรือไม่
เพื่อเป็นการดูแลให้ประชาชนเดินทางด้วยรถยนต์อย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรม
ซึ่งจะเน้นในจังหวัดที่เป็นทางผ่านออกไปยังต่างจังหวัด
ภาคอีสานสายใต้สายเหนืออะไรก็ตามทีนะฮะ
ก็แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวด้วยผู้ประกอบการจะต้องติดป้ายราคาอย่าง
จะกินอันนี้มันเท่าไหร่ติดเอาไว้เลยนะฮะ
หากมีการเรียกเก็บค่าอื่นนอกเหนือจากราคาหรือว่าค่าบริการที่ติดเอาไว้
ก็ต้องแสดงอย่างชัดเจนว่าบวกอะไรขึ้นไปก็ต้องแจ้งนะครับ
ในกรณีที่ไม่ปิดป้ายราคามีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนกรณีจำหน่ายสินค้าราคาสูงเกินควรกักตุลสินค้าและปฏิเสธการจำหน่ายมีโทษจำคุกเจ็ดปี
ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
อันนี้ก็ฝากไปยังพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ ค่ะ